เฮ้ยแต่ว่า นั่นใครอะอยากตั้งชื่ออยากตั้งชื่อสัตว์อีกไหมคะ มี มีคนเขาเอาสัตว์มาให้คุณตั้งชื่อเยอะเลยค่ะนะ โอ้ยตัวอะไร นั่นคุณ จูด้งใช่ไหมคะ ครับ นี่สวัสดีครับนี่โอ้โหมาพร้อมกับสัตว์มากมายเลยนี่ ออกเลยคะสวัสดีจูด้ง งูเห่า
งูเห่า งูเห่า แล้วแล้วเห่ายังไงนะ ไปอยู่กับชนเผ่าอาปาเช่ มันเห่าเป็นอาปาเช่เลย อินเดียนแดง ในกรงในกรง โอ้ย ในกรงในกรง
มีหลากหลายเลย จ๋าอะไรนะลูกอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว แล้วเหงาครับเอาคอยเหงาครับไปอยู่กับพ่อลูกเลย น้อง เขาเหงา โอ้ เฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย คุณทำอะไรของคุณอย่างเงี้ย ตกใจ
กลัวใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวผมพาไปดูนี่เลย อุ้ยคุณผมผมเล็ดลาดหมดแล้วเนี่ย เอาที่
มาเลย เนี่ยคุณชนะคุณต้องใส่กางเกงในผู้ใหญ่ น้องใบตองหน่อยได้ไหมคะน้องใบตองขารับค่ะ คนกลัวก็กลัวอะแต่คุณมาวันนี้เพื่อ อะไรแปลกๆเหรอ มีอะไรอีก คือจะพาไป

เลยว่าบางตัวเนี่ยมีสองหัวนะครับ

ได้แต่ถ้าเป็นสัตว์ที่เกิดมามีลักษณะแปลกแล้วเนี่ยคนก็จะเชื่อว่ามาให้โชคลาภ
วันนี้เรารวบรวมสัตว์ที่เกิดมามีลักษณะแปลก
มาให้คุณผู้ชมได้สาธุเก้าเก้ากันครับ
สัตว์แปลกตัวแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดู
นั่นก็คือลูกหมาที่เกิดมามีลักษณะแปลก
แต่แปลกยังไงไปดูกันเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมสาธุเก้าเก้าเลยครับ
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ย
ก็เพิ่งจะเคยเห็นลูกหมาประหลาดแบบนี้นี่แหละครับ
คุณผู้ชม อย่างที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชม
ลูกหมาน้อยลายดำขาวตัวนี้
มีหนึ่งหัวขาหน้าสองขา มีลำตัวสองตัว
แถมขาหลังรวมกันอีกสี่ขาและหางอีกสองหาง
ซึ่งอาจจะแปลกในทางพันธุกรรม
เหมือนที่เราเคยได้ยินข่าววัวแปลกควายแปลกที่ผ่านมา
ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ารักษณะแปลกแบบนี้
ทางร่างกายก็อาจจะไม่แข็งแรงนัก
แต่ทางความเชื่อก็เชื่อว่า
เกิดมาให้โชคด้านชาวเน็ตที่เห็น
ก็เลยคิดคำนวณกันใหญ่เลย
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อจ้า
แปลกตัวต่อมาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดู
นั่นก็คือ จิ้งจกสามหาง

เจ้าจะกลายเป็นจิ้งจกเก้าหางแน่โอ้โห

ถูกจับมาใส่ไว้ในแก้วน้ำพลาสติก
ซึ่งคนที่จับได้ก็คือคุณธรรมนัฐอัครขุมทรัพย์
เขาเล่าว่าจับมันได้ที่หน้าบ้าน
ขณะที่แฟนสาวออกมาเปิดประตู
ในตอนแรกที่เห็นเขาสังเกตว่า
หางของมันดูแปลกๆต่างจากจิ้งจกทั่วไป
เพราะปลายหางของมันมีสามแฉก
หรือที่คนมักจะเรียกกันว่าจิ้งจกสามหาง
โดยที่ผ่านมาเขาเคยเจอจิ้งจกตัวใหญ่กว่านี้
แต่มีสองหางซึ่งตอนนั้นก็ได้รับโชคถูกรางวัลมาแล้ว
พอครั้งนี้มาเจอจิ้งจกสามหาง
จึงเชื่อว่ามันน่าจะนำโชคลาภมาให้อีกแน่นอน
คราวนี้มาดูลูกงูเห่าที่เกิดมามีลักษณะประหลาด
ขอบอกเลยว่าถ้าสายมูพญานาคเห็นแล้ว
เป็นต้องยกมือไหว้
โอ้โหหมาหกขาจิ้งจกสามหางว่าแปลกแล้ว
มีลูกงูเห่าสองหัวยิ่งแปลกเข้าไปอีก
ลูกงูเห่าสองหัวตัวนี้มีลำตัวเท่านิ้วชี้

ดูแล้วก็เห็นว่ามันแข็งแรงดีเคลื่อนไหวได้ปกติ
คุณนิคมนาวนิษฐ์ผู้พบเห็นงูเล่าว่า
ขณะเดินไปที่รถบรรทุกหกล้อที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ก็เหลือไปเห็นงูเห่าตัวนี้อยู่ที่บริเวณท้ายรถ
ตอนแรกก็คิดว่างูกำลังกินเขียด
แต่พอเพ่งมองจ้องอยู่นานก็ต้องตกตะลึงอย่างมาก
เพราะเห็นงูตัวนี้มีถึงสองหัว
ซึ่งคุณนิคมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
จึงรีบไปหยิบขวดน้ำเปล่ามาแล้วยกมือไหว้อธิษฐาน
ว่าถ้าหากงูตัวนี้มาให้โชคขอให้มันเลื้อยเข้ามาอยู่ในขวด
ปรากฏว่ามันเลื้อยเข้ามาในขวดน้ำจริงครับ
และนี่ก็ถือเป็นเรื่องแปลกที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้